ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยเริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้าคดีคนร้ายยิง
ยายจางจนเสียชีวิตนะฮะยายจางเนี่ยก็เป็นคุณยายวัยหกสิบเก้าปีเป็นชาวควนเนียง
จังหวัดสงขลา เมื่อค่ำยี่สิบสามมีนาคมเนี่ยวันนั้นเนี่ยมีเสียงหมาเห่าที่
หลังบ้านแกก็เปิดประตูออกไปดูกลัวว่างูเห่าเนี่ยมันจะมากัดหมาที่บ้าน อืม
ปรากฏเดินไปถึงปุ๊บ โดนยิงหนึ่งนัดนะฮะแต่ว่าเป็นลูกปลายนะครับเข้าเนี่ยสิบสามรูนะฮะเสียชีวิต
ประเด็นเนี่ยมันมีอยู่สองสามประเด็นหนึ่งในนั้นคือนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นภาพของพวกทูบนะที่จุดอยู่แถวบ้านแก
เพราะว่าสามประเด็นที่ตำรวจกำลังมุ่งไปเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือคุณยายจางเนี่ยแกมีเรื่องของการทำมนต์ดำศัยศาสตร์
ทำใส่เพื่อนบ้านทำใส่กันไปใส่กันมาจะเป็นปัญหาความขัดแย้งจากเรื่องนี้หรือเปล่า
นี่เป็นทูบที่พบนะครับที่จุดอยู่ที่พื้นที่แถวบ้านแก หลังจากที่แกถูกยิงตาย นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
ลักษณะแบบนี้นะครับเป็นกำทูบที่จุดไปเรียบร้อยแล้วชาวบ้านบอกว่าทูบกำนี้เนี่ย
ยายจางแกทำคุณสัยใส่เพื่อนบ้าน แล้วก็เป็นเรื่องผิดใจกันมานานเนี่ยฮะ
นี่เป็นหนึ่งในสามประเด็นนะครับที่ตำรวจกำลังมุ่งไปดูนะครับว่าจะเป็นความขัดแย้งที่ทำให้แกถูกยิงตายหรือเปล่า
ทูบกำนี้เจอปักอยู่ในกระป๋องนะครับ วางอยู่แถวบริเวณบ้านของยายจางยายจาง
ชื่อจริงชื่อนางจางจันทมุทรอายุหกสิบเก้าปีนะครับ บ้านอยู่ที่
คมเสียชีวิตอยู่ที่พื้นที่แถวหลังบ้านนะฮะยิงนัดเดียวนะครับแต่ว่าเข้าไปสิบสามรูนะครับ กระป๋องเนี่ยที่ปากทูบตรงนี้ลักษณะถูกทับจนบี้แบนด้วย ถ้าดูผิวเผินก็ก็อาจจะ

เจ้าที่เจ้าทางธรรมดาหรือเปล่าแต่ชาวบ้านบอกนี่คือการทำคุณสัยของยายจาง
จุดที่เจอทูบเนี่ยไม่ได้เจอจุดเดียวนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากเกิดเหตุยายจางถูกยิงเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยมีอยู่สองสามจุด อยู่แถวบริเวณบ้านของยายจาง
แต่อีกมุมนึงเนี่ยท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราคุณวิมลวันธรรมพักดี
ลงพื้นที่ไปเนี่ยบอกว่าได้คุยกับลูกหลานของยายจางเนี่ย
คือจริงแล้วยายจางเนี่ย แกจะเป็นคนเล่นของมีศัยยศาสตร์มนต์ดำ
ตามเสียงเล่าลืออะไรหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องฟังลูกหลานของแกด้วย
วันนี้เขาก็มาเก็บข้าวเก็บของเพิ่มเติมกันนะครับใส่ชุดดำกันหมดแล้ว
เพราะว่าศพของคุณยายเนี่ยอยู่ที่วัดนะฮะที่บ้านนี่ก็ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ
เก็บข้าวเก็บของมาเก็บสิ่งของต่างต่างของคุณยายกันเหตุการณ์เนี่ย
มันเกิดขึ้นตอนสองทุ่มนะครับท่านผู้ชมครับสองทุ่ม ยี่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมา
มีคนร้ายมาดักซุ่มยิงคุณยายตรงนี้เป็นพื้นที่หลังบ้านนะครับ
ยายจางเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตในจุดหลังบ้านติดกับห้องครัวนะแก
ได้ยินเสียงหมาเห่าแกก็ออกมาดูกลัวว่างูเห่ามันจะมากัดหมา
ลูกสาวบอกว่ามันเห่านานเป็นโอ้ครึ่งชั่วโมงอะ
ยายแกก็ทนไม่ไหวต้องออกมาดูประมาณสองทุ่มนะครับ
ก็ถือตะเกียงออกมาดู
กลัวว่างูเห่าเนี่ยมันจะมากัดหมา
เพราะว่าหลังบ้านเนี่ยมันติดกับสวนนะ
เป็นสวนยางพาราเดินออกมาเนี่ยครับ เดินออกมา
หลังบ้านที่เป็นจุดติดกับห้องครัวเนี่ย
คนร้ายซุ่มอยู่ใช้ปืนลูกซองยิงใส่ยายจางหนึ่งนัด
แต่กระสุนเนี่ยมันเข้าไปในสิบสามแผลสิบสามรู
ลูกสาวเนี่ยได้ยินเสียงดังปั้งก็วิ่งออกมาดูนะฮะ
ภาพที่เห็นก็คือแม่เนี่ยนอนคว่ำหน้าอยู่ที่พื้นหลังบ้าน

ทีแรกยังคิดว่าเสียงระบกระเบิดประทัดอะไรหรือเปล่า

แต่พอพลิกแม่ขึ้นมาดูเนี่ยโอ้โหลักษณะแบบถูกยิงนะฮะ
เลือดไหลเต็มไปหมดนะครับบาดเจ็บสาหัส
ก็รีบกันแจ้งกันนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ไม่ทันนะครับ
ยายจางแกเสียชีวิตนะครับลักษณะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ปืนลูกซองนะฮะยิงหนึ่งนัดกระสุนแบบลูกปลายนะครับ
เข้าที่จุดที่เป็นหน้าอกหน้าท้องนะฮะรวมเก้าแผล
แล้วก็ที่เอวนะสี่แผลรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยสิบสามแผลนะครับ
คือลูกบอกว่าเนี่ยที่บอกว่าแม่เล่นมนต์ดำมีคุณสัยเนี่ย
ถ้ามีจริงคงไม่โดนยิงเสียชีวิตแบบนี้มั้งนะ
เมื่อวานเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานนะครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
ไปสอบปากคำคนในครอบครัวแล้วก็ชาวบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพื่อหาปมสาเหตุของการยิงคุณยายเสียชีวิตนะครับ
ก็ยังตั้งปมเอาไว้สองสามประเด็นนะครับมีอยู่หลายปมนะครับ
อย่างเช่นเรื่องของคุณยายจางเนี่ยแกก็มีความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของที่ดิน
ที่ดินหลังบ้านเนี่ยมีเรื่องของการปักเขตไปลุกล้ำที่ดินของญาติญาติ
เจ้าหน้าที่เขามารังวัดแล้วบอกให้ย้ายแล้วแกยังไม่ได้ย้ายแนวปักเขตที่ดินหลังบ้าน
ที่ไปล้ำที่เขานะครับยังไม่ได้เลื่อนออกไปนะไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่า
อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเป็ดครับท่านผู้ชมครับ คือยายจางเนี่ย
แกเคยเป็ดของแกเนี่ยหายเป็นร้อยตัวเมื่อปลายปีหกสามนะ
ทีนี้ก็มีการกล่าวหาสงสัยกันไปมานะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะผิดใจกับญาติเรื่องนี้หรือเปล่า
สงสัยนี่ก็สงสัยญาติอีกนะเป็นเรื่องประเด็นเกี่ยวกับญาติอีกนะเหมือนกับที่ดินเลยนะครับ
อีกประเด็นนึงอันนี้ชาวบ้านให้ข้อมูลกับตำรวจนะครับ
บอกว่ายายจางเนี่ยแกชอบเล่นเล่นของนะมีคุณสัยมีมนต์ดำ
แล้วก็เล่นของใส่ไปใส่มากับญาติญาติจนแกขัดแย้งกับญาติคนนึง
สรุปสามประเด็นปมเหตุแห่งการยิงคุณยายจางเสียชีวิตเนี่ย เกี่ยวข้องกับญาติหมดเลยนะ
คือเรื่องของคุณสัยเนี่ย ชาวบ้านบอกว่าถึงขั้นเนี่ยทำคุณสัยมนต์ดำใส่กันไปมาเหมือนในหนังจอมขมังเวทเลยนะฮะ
มันก็สอดคล้องกับเรื่องของทูบหลายกรรมหลายจุดนะที่ถูกปักทิ้งเอาไว้ในบ้านของแกเนี่ยหลายจุดในบริเวณบ้าน
นี่นะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับใครจะยิงคุณยายจางนะคะจนแกเสียชีวิต
คุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปบ้านของคุณยายจางนะฮะเนี่ยทูบยังอยู่เนี่ยฮะ
ก็อยากจะไปคุยด้วยนั่นแหละว่าเออตกลงแล้วมันยังไงกันแน่โดยเฉพาะเรื่องของคุณสัยมนต์ดำเนี่ย
เป็นอย่างที่เขาลือกันหรือเปล่านี่คือลูกสาวคุณยายนะฮะลูกสาวกับหลานสาวคุณยายเนี่ย
วันนี้กลับมาจากงานศพพอดีที่คุณวิมลวันไปเจอนะครับ มาที่บ้านจะมาเก็บเสื้อผ้าของคุณยาย
เดี๋ยวต้องเอาไปให้ตำรวจสพควรเนียงตำรวจบอกขอพวกเสื้อพ่งเสื้อผ้าหน่อย
แล้วจะเอาเสื้อผ้าเนี่ยในถุงเนี่ยคือที่คุณยายแกชอบใส่นี่ฮะ
จะเอาไปใส่ให้วันชาปนกิจศพ นี่ก็ให้คุณวิมลวันได้ดูว่าเนี่ย
จางปกติก็ชอบนุ่งผ้าผืนนี้เสื้อผ้าแบบนี้นะครับ
ในบริเวณบ้านแกก็ยังเจอทูบอยู่นะฮะสองสามกรัมอะนะ
ก็เหมือนที่ท่านได้เห็นไปครับยังปักยังวางอยู่ที่พื้นนะครับ
แต่ละกรรมเนี่ยลองไล่ไล่นับดูนะครับท่านผู้ชมครับ
มีสิบสี่ดอกนะฮะ แล้วก็มีสุนัขที่ยายจางแกเลี้ยงไว้เนี่ย
มีอยู่สามตัวนะสุนัขสามตัวเนี้ยแกรักแกห่วงของแกนี่เห็นไหมอืม
เมื่อค่ำยี่สิบสามมีนาคมเนี่ยมันเห่าอยู่ครึ่งชั่วโมง
ยายแกก็ออกมาดูนะครับปรากฏว่าถูกยิงตาย
เป็นห่วงว่างูเห่าจะมาไล่กัดสุนัขหรือเปล่าจะมาไล่งู
คุณวิมลวัน นะ ก็อยากจะดูว่าเออที่เขาว่าคุณยายแกมีเครื่องรางของขลังเล่นของเนี่ย
มีรูปปั้นอะไรบูชาหรือเปล่าเนี่ยนะ ก็อยากจะขอดูในบ้าน
อันนี้พื้นที่รอบบ้าน แต่ประตูตรงเนี้ยนะ
คือทางบ้านเขาก็บอกขอเถอะอย่าพึ่งเลยนะเราก็ต้องเคารพสิทธิ์นั่นแหละครับ
แต่ประตูนี้ลูกสาวบอกประตูนี้แหละ
วันนั้นแม่ก็เปิดออกมาเพื่อเดินไปหลังบ้านไปดูหมา
ก็ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
หลานสาวยายจางบอกกับเราว่าปกติแล้วยายจางแกเนี่ย

แกก็เป็นคนโผงผางอะนะ
พูดง่ายตามภาษาชาวบ้านก็คือปากจัด นะฮะ
จะชอบโวยวายโผงผางดุด่าเวลามีปัญหาเรื่องอะไร
ก็ทำให้คนอาจจะไม่ค่อยพอใจนะครับ
นี่ก็เก็บข้าวของเสร็จก็จะไปวัดกันต่อนะฮะ
ทูบหลายสิบดอกที่เห็นปักอยู่แถวบ้านเนี่ย
ลูกหลานยอมรับว่ายายจางแกปักเองจริง
แต่ ก็ปัก เพื่อที่จะไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
อย่างบางกรรมเนี่ยของยายจางเขาปักเอาไว้
กรรมเนี่ยก็เป็นของลูกหลานที่ปัก
หลังจากเกิดเหตุยายจางแกถูกยิงเสียชีวิต
ปักเพื่อบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
ให้วิญญาณของคุณยายคุณยายเนี่ยตอนอยู่ที่บ้านเนี่ย
หลานบอกบาดเจ็บสาหัส พาไปโรงพยาบาล
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลก็เลยจุดทูบ
ปากทูบที่ดินบอกเจ้าที่เจ้าทาง
เพื่อเปิดทางให้วิญญาณของยายเนี่ยกลับเข้าบ้านได้
นี่นะฮะ คือปกติยายจางแกเชื่อเรื่องศักดิ์สิทธิ์อะไรจริง
ไหว้พระสวดมนต์เหมือนคนทั่วไปนี่แหละ
คุณสัยมนต์ดำทำอาคมใส่ใครจนมีปัญหากัน
ถ้ามีอาคมจริงเนี่ยยายคงไม่ถูกยิงตายแบบนี้มั้ง

ขอให้ศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เปิดทาง ใช่
แต่ว่าเอาถ้าถ้าใครลงไม่ดีไป ถ้าว่าให้ข้อมูลไม่จริงไป ศักดิ์สิทธิ์ลงโทษ
เพราะว่าถ้าว่าเราเล่นของจริงเราก็คงไม่โดนปะนีเราก็คงจะอยู่ดีกว่านี้ไม่ทรมานอยู่แบบนี้
แต่ถ้าใครให้เขาไปไม่จริงงั้นสักสิทธิ์ลงโทษแล้วก็อย่ามาโทษกัน จริง
คือยืนยันว่าคุณยายไม่ได้มีพฤติกรรมในการที่จะแบบว่าเป็นมีความเชื่อเรื่องศัยศาสตร์

ใช่ถ้าไม่มีศักดิ์สิทธิ์เราก็อยู่ไม่หลอดถึงขนาดนี้
นี่ฮะหลานสาวฝากบอกกับเราเลยนะฮะ
ใครไปให้ข่าวหรือว่าให้ข้อมูลกับตำรวจไม่จริงว่ายายจางแกเล่นของเล่นมนต์ดำ
ขัดแย้งกับชาวบ้านเนี่ยยืนยันว่าไม่จริงเลยนะฮะ
ทูบที่บ้านนี่คือจุดไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
กรรมเนี่ยลูกหลานจุดเองขอให้เจ้าที่เจ้าทางเปิดทางวิญญาณแกกลับเข้าบ้านนะครับ
ถามว่าเอาแล้วมูลเหตุจูงใจที่จะทำให้มีคนมายิงคุณยายจางแกเสียชีวิตเนี่ย
มันจะเกิดจากอะไร ครอบครัวบอกยังมืดแปดด้านนี่ฮะที่ไปคุยด้วยเนี่ย
คือบอกยังมืดแปดด้านเลยลูกสาวบอกนะครับ
คือเอาล่ะแม่เนี่ยเป็นคนปากร้ายจู้จี้ขี้บ่นก็จริง
แต่มันเกิดขึ้นกับลูกหลานในบ้าน ไม่เคยไปต่อว่าเพื่อนบ้านนะฮะ

เพราะฉะนั้นถ้าจะมีมูลเหตุเรื่อง
ศัยศาสตร์มนต์ดำคุณสัยทำใส่กันแล้วก็ทะเลาะกันมายิงกันตายเนี่ย
ลูกหลานบอกไม่เชื่ออืมมันก็มีอีกสองประเด็นนะฮะ
ก็คือเรื่องเป็ด ปลายปีหกสามเนี่ย
เป็ดยายจางแกหายเป็นร้อยตัว
ก็เลยมีความขัดแย้งกับทางญาติญาติอยู่
แล้วก็เรื่องที่ดินนะฮะการปักเขตที่ดินรุกล้ำที่กันอะแล้วเจ้าหน้าที่เขาบอกให้ยายเนี่ยต้องขยับเข้ามายังไม่ได้ขยับเนี่ยก็กับญาติญาตินี่แหละนะครับที่ดินแถวหลังบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับคุณวิมลวรรณผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านยายจางเป็นญาติกัน
คือเขาก็ยอมรับนะครับบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียง

แต่ตอนนั้นคิดว่าเป็นเสียงประทัด ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรไม่ได้มาดู
แต่ถ้าถามว่าจะมีความขัดแย้งอะไรกันยังไงเนี่ยนะปกติที่บ้านของยายจางเนี่ย
เขาจะอยู่กันหกคนยายแล้วก็ลูกหลาน ซึ่งไม่เคยสูงสิงอะไรกันนะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยเรื่องคุณสัยมนต์ดำจะมีอะไรยังไงหรือเปล่า
นะหรือว่าแกเคยมีเรื่องอะไรกับใครอะไรมาก่อนหรือเปล่าแต่ยืนยันว่าถ้าเป็นเรื่องปักเขตที่ดินเนี่ยไม่เกี่ยว นะ
ทางญาติญาติทางเพื่อนบ้านตรงนี้เขาบอกเขาไม่เกี่ยวข้องด้วย
เพราะว่าเขาไม่เคยออกจากบ้านยังไงฝั่งฝั่ง

อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่รู้เพราะว่า ก็ไม่เคยเห็นอะ
ไม่เคยเห็นว่าต่างคนต่างอยู่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรกันอยู่แล้ว
ก็มีรายงานนะครับว่าทางคดีเนี่ยตำรวจสพควรเนียงได้เชิญเพื่อนบ้านที่มีปัญหาเรื่องที่ดินกับยายจางไปสอบปากคำอยู่สองสามคน ค่ะ
ทุกคนก็ให้การปฏิเสธนะฮะว่าไม่รู้เห็นไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องคดีนะครับ
นี่เป็นพื้นที่บริเวณบ้านของยายจางนะฮะ ห่างไปสองร้อยเมตรนี่มีทุ่งนามีบ้านหลังหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีเรื่องของถนนที่ห่างไปมีบ้านญาติญาติอยู่อีกสองหลังนะครับตอนนี้ก็มีการเรียกไปสอบปากคำกันอยู่นะครับ
ตำรวจบอกว่าคดีนี้ค่อนข้างมีอุปสรรคนะฮะเพราะไม่ค่อยได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านเท่าที่ควร
คือจริงแล้วยายจางเนี่ยแกก็ไม่ใช่คนที่นี่เสียทีเดียวนี่เป็นงานศพของแกนะครับตั้งสวดศพอยู่คืนที่สองแล้ว
แกมาอยู่ที่เนี่ยเป็นคนต่างถิ่นมาอยู่ที่นี่กับลูกสาวที่มีครอบครัวที่หมู่บ้าน นะฮะ ค่ะ
มาอยู่สักยี่สิบปีแล้วล่ะก็ถือว่านานนั่นแหละแต่ไม่ใช่คนในพื้นที่เสียทีเดียว
แล้วก็เป็นคนพูดจาโผงผางเสียงดังนะไม่ค่อยได้สูงสิงอะไรกับเพื่อนบ้านคนอื่นมากนัก
ตอนนี้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดทรายขาวนะครับตำบลทุ่งหวังอำเภอเมืองสงขลานะฮะ
ญาติก็กำหนดพิธีชาปนกิจศพเอาไว้วันเสาร์นี้ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะฮะ
นี่ฮะคดีของยายจางตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครยิงกันเลยฮะ